แล้วถ้าส่องเฟซบุ๊กเหมือนกันใช่ไหม

ที่นครนายยกที่อำเภอปากพรีตอนนี้
เขาบินหนีหนาอพยพเข้ามาในบ้านเราแล้วนะครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปดูกันว่ามีเยอะขนาดไหน

นี่นะครับตรงนี้เห็นอยู่สามตัว

เป็นแปดตัวมีอีกไหมโอ้โห

ได้อพยพกลับมาบริเวณทุ่งใหญ่ปากพรี
เนื้อที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ในพื้นที่หมู่ หก
หลังจากที่นายอำเภอปากพลีนะครับนายอำเภอนัทพงศ์สิริบุญ

ได้ออกสำรวจพื้นที่เพราะว่าฝูงเหยี่ยวไซเบรีย
อพยพกลับมาในพื้นที่แห่งนี้มากกว่าทุกปีที่ผ่านมานะ
โดยได้อบพยพมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
ขณะนี้คาดว่ามีฝูงนกเหยี่ยวไซเบรีย
อาศัยอยู่ในทุ่งใหญ่ปากพลีไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัว
จากความอุดมสมบูรณ์ของทุ่งนา
ที่เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของเหยี่ยวเขาด้วยเหมือนกัน

เคยเป็นที่อาศัยของนกเหยี่ยวหูดำมานานแล้ว
ก่อนออกไข่จนลูกนกฟักตัวและอพยพไปจนหมด
เนื่องจากชาวบ้านเผาย่าในนาง
คุณก็ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม

ก่อนจะอพยพกลับมาอาศัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

หนูเหนองูเงออะไรแบบนี้นะ
เหยียวชอบจับกินหมดนะฮะ

ให้ไฟลุกลามพื้นที่นะครับเข้าไปทำลายรัง

แล้วก็ติดตั้งป้ายจุดเดินชมนกเหยี่ยวนะครับ
ดูได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ

ไม่ต้องส่องเขาอยู่แบบเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับ

ชาวบ้านนะฮะก็พัฒนาพื้นที่นะ
แล้วก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการพัฒนาพื้นที่ทุ่งใหญ่ปากพี

สำหรับผู้สนใจทั้งนกเหยียวดำนกเหยียวพึ่ง

อย่างเช่นนกไอ้งั่วนกเป็ดน้ำนกกระยางสีดำ
พื้นที่แห่งนี้มีครบเลยนะครับ

ไปส่องนกดูนกกันได้ค่ะ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดเก่งจังนะเราสองคน ขอบคุณ